คุณผู้ชมคะการเสียชีวิตของหมอปอ
หมอปอเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์แล้วเสียชีวิต
ทีนี้ในโลกโซเชียลตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะปกติสุขภาพร่างกายของหมอปอก็แข็งแรงดีตลอด
ทีนี้ครอบครัวค่ะบอกว่ามีอยู่ปัจจัยเดียว
คือหมอปอเพิ่งไปฉีดไฟเซอร์เข็มสามมา

หลังจากนั้นมีไข้ขึ้นแล้วความดันก็ตกลง

แล้วก็เป็นการเสียชีวิตอย่างปริศนาด้วยนะ

เพื่อนแล้วก็ญาติคาใจสงสัยแน่นอนว่าหมอปอ
น่าจะเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนเข็มสาม
แต่ว่าตอนนี้หมอยังไม่ได้ระบุสาเหตุ

เรื่องนี้คนแชร์กันเยอะมากเลยค่ะ
จากไปของหมอปอกันสุดาวิชัยศึก

บอกว่าหลายคนถามว่าเกิดอะไรกับหมอปอ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไล่เลียงดูไทม์ไลน์กันหน่อยค่ะ
ย้อนไปวันที่เจ็ดธันวาคม
หมอปอไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สาม
หลังจากนั้นสิบเจ็ดธันวาหมอก็มีไข้
หนาวสั่นอุณหภูมิเนี่ยสูงสามสิบแปดองศา
ก็กินยาแล้วก็พักอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
ช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ย
พอตรวจออกมาเนี่ยผลเป็นลบ

แต่ตอนกลางคืนมีไข้สูงเกือบสี่สิบองศานะคะ
แล้วพอมาวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยก็ไปตรวจ
ไม่เจอไม่เจอว่าเป็นอะไร
ไม่พบโรคไม่เจอต้นเหตุอาการอะไร ครับ
ธันวาไข้ก็ยังสูงอยู่ สามแปด สามเก้า เนี่ย
ทีนี้พอไข้สูงกลางคืนตอนประมาณสักตี๒
หมอปอไปแอดมิตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
แล้วพอมาวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
คุณผู้ชมไข้เนี่ยสามสิบแปดองศา
กินยาแล้วนะแต่ก็พอหลังจากกินยา
คือหมอปอบอกว่าเอาจริงหมอปอบ่นเลย
อยากมาอยู่ข้างนอกแล้วในโรงพยาบาลอยู่แล้วมันอึดอัดเหลือเกิน
เพราะว่าเจาะเลือดไปตรวจอะไรก็ไม่เจอเชื้อค่ะ
ทีนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ยไข้เริ่มลดลงแล้ว
ก็ไปพักฟื้นที่บ้านจนมาสี่มกรา
หมอปอพิมพ์ข้อความมาบอกนะว่าตอนนี้มีไข้
ความดันตกด้วยต้องแอดมิตรที่โรงพยาบาลราชบุรี
หลังจากนั้นค่ะอาการซุดลงเรื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม
พอมาวันที่ห้าหมอปอเงียบหายไป
แล้ววันที่หกมาทราบข่าวอีกทีนึงเป็นข่าวเศร้า
ทราบจากพ่อของหมอปอนะว่าหมอมีภาวะหัวใจหยุดเต้น
พยายามปั๊มหัวใจไปหลายรอบค่ะทุกครั้งที่ปั๊มก็คือยื้อชีวิตได้
แต่หมอบอกว่าสมองของหมอปอเนี่ยขาดเลือดแล้วร่างกายก็ไม่ตอบสนองแล้ว
หลังจากนั้นช่วงบ่ายวันที่เจ็ดค่ะหมอปอจากไปอย่างสงบนะคะ
ทีนี้ก่อนหน้าเนี่ยคนในครอบครัวก็จะรู้แหละว่าหมอปอแข็งแรงมาตลอดเลย
แต่ปัจจัยเดียวเอ๊ะเกี่ยวไหมที่หมอปอไปฉีดไฟเซอร์เข็มสามมา
ตอนนี้หมอยังไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

นักข่าวของเราเนี่ยไปที่วัดหลวง
ที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ด้วยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงคุณพ่อ
แต่นอกจากคุยกับคุณพ่อแล้วเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราคุยกันกับเพื่อนสนิทของหมอปอ

หมอปอทำงานอยู่ที่คลินิกแพทย์แผนไทย
จันทบุรีทำได้สองเดือน
ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นเนี่ยนะคะ
แต่คนไข้ก็รักเพราะว่าหมอปอนอัธยาศัยดี

แล้วหมอปอสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะค่ะ
ใบหน้าของหมอปอคือหมอปอเป็นคนที่สดใสนะ
ใช่ ดูแลคนไข้เป็นอย่างดีนะฮะ
แล้วหมอปอก็ไปฉีดวัคซีนโควิดสองเข็มแรกไปฉีดซีโนแวค
ฉีดที่โรงพยาบาลค่ายพานุรังศรีที่ราชบุรีนี่แหละค่ะ

จนมาเจ็ดธันวาหมอปอไปฉีดไฟเซอร์เข็ม๓
ที่ศูนย์การฉีดวัคซีนอัญมณีของโรงพยาบาลพระปกเกล้า
หลังจากนั้นหมอปอก็ป่วย
ทีนี้หมอลงความเห็นเอาไว้นะคะ
ว่าเป็นไข้ไม่ทราบสาเหตุกับต่อมน้ำเหลืองโต
ใช่ฮะนี่จริงฮะตามไลน์ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
หน้าจอเนี่ยทางญาติทางเพื่อนก็คุยกับหมอปอตลอดเหมือนกัน

ถ่ายถามอาการว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง

ใช่ค่ะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอหมอปอมาเสียชีวิตลง
คนใกล้ชิดอย่างเพื่อนของหมอปอบอกว่า
ตอนนี้มันเหมือนกับมีปัจจัยเดียวคือเรื่องของวัคซีนหรือเปล่า
การเสียชีวิตก็คือเป็นไข้ไม่ทราบสาเหตุ

ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้โทษว่ามันจะเกิดจากวัคซีนไฟเซอร์เนาะ
แต่ว่านั่นก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะเขาได้รับไป
ก่อนที่มีอาการป่วยเป็นสาเหตุเดียวนะตอนนี้

ก็ทางญาติอาจจะไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ตอนนี้ก็คือว่าถือว่าเขาได้กลับบ้านบ้านสวรรค์เขาแล้ว
ก็เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็พูดแทนคุณพ่อเนาะ
คุณพ่อเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบมีลูกสาวคนเดียว
แล้วก็ภรรยาก็เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่เหลือใคร
ก็อาจจะเป็นคุณพ่อที่ที่น่าสงสารที่สุด
ตอนนี้ก็ให้กำลังใจคุณพ่อฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเพื่อนของหมอปอก็บอกด้วยนะคะ
ว่าหลังจากที่โพสต์เรื่องราวนี้ไปนะ
ทางรองผอโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ติดต่อเข้ามา
แล้วก็จะขอตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีน
หลังจากงานศพของหมอปอก็จะมีการยื่นเรื่องนะคะ
ไปที่สปสชที่จังหวัดระยอง
เพื่อดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะได้พูดคุยกับคุณพ่อของหมอปอนะครับ
ก็คือคุณพ่อสุรพลวิชัยศึกนะครับ
คุณพ่อเปิดใจนะครับว่ารู้สึกเสียใจ
กับการจากไปของลูกสาวคนเดียว
คือคุณพ่อน้ำตาคลอตลอดเวลาเวลาที่ฟังสวดนะ

เพราะคุณพ่อเปิดใจบอกว่าพ่อกับหมอปอเนี่ย
พ่อกับลูกมีกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละ
คือภรรยาเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ใช่ก็เหลือพ่อกับลูกแค่นั้นนะครับ
ลูกเป็นทั้งความหวังและความภูมิใจของพ่อ
ที่ผ่านมาหมอปอไม่เคยทำให้พ่อผิดหวังเลยนะครับ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกสาว
พ่อก็ยังอวยพรขอให้เขาหายไว
ที่ผ่านมานะครับพ่อเตรียมไว้ให้เขาทุกอย่าง
เพราะมีกันแค่สองพ่อลูกนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับเพื่อนของลูกสาว

การขอให้มีการตรวจสอบและการขอเยียวยา
เพราะพ่อเองบอกว่าพ่อไม่มีแรงกายแรงใจแล้ว

เพราะว่าตอนนี้เหมือนชีวิตมันพังทลายไปหมดแล้วนะฮะ
ชีวิตอยู่แล้วก็ทุกอย่างก็ให้เขาหมดอยู่แล้วครับ ที่ผ่านมา ก็ไอ้ที่เตรียมไว้ทั้งหมดทั้งชีวิต ให้เขาหมดอยู่แล้วครับเพราะเขาก็ประพฤติดีมาตลอดก็ ไม่ไม่เคยต้องห่วง
ไอ้ที่ห่วงก็คือห่วงความปลอดภัยของลูก
แต่ที่โทรทุกวันก็คือห่วงความปลอดภัยของลูก
ไม่โทรไปจิกไม่ได้โทรไปตามหาเลย

พ่อก็โทรถามไปไหนทำอะไร
แค่รู้ว่าลูกอยู่ไหนปลอดภัยก็โอเคเท่านั้น

ที่ต้องสูญเสียลูกก่อนวัยอันควรแบบนี้นะครับ

หมอปอจริงเป็นคนที่สดใสแข็งแรงน่ารักเสมอเลย
หมอปอได้สาธิตท่าออกกำลังกาย

ก่อนที่หมอปอจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ

แต่ก็เห็นรอยยิ้มของหมอปออยู่ภายใต้หน้ากากนะฮะ ใช่ค่ะ

นี้เลยนะคะ เป็นที่ด้านในเข่าบริเวณขาท่อนล่างนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ กล้ามเนื้อที่มาเกาะจุดเข่าด้านในเนี่ย
กล้ามเนื้อสามมัดค่ะเกาะจากบริเวณสะโพกนะคะ ลากยาวมาจนถึงเข่าแล้วก็
เกาะทางด้านในนะคะไปหาที่จับอะไรก็ได้นะคะ ยกขาขึ้นนะคะแล้วก็ยืดโน้มตัวไปทางด้านหน้านะคะ ห้าถึงสิบครั้งนะคะต่อต่อท่าเนาะก็
โอ้โหเนี่ยสูญเสียคุณหมอไปท่านหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหมอปอด้วยนะฮะ
เสียดายนะคะหมอปออายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมคะดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้หน่อยนะคะ
ที่ทางสบคมีการรายงานออกมา
ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย
อาจจะเห็นว่าลดลงมาจาก สองสาม วันก่อนนะที่ แปดพัน กว่ารายนะ ใช่

ใช่ เพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยนะคะอยู่ที่ สอง ล้านสอง แปด สี่ หก ศูนย์ เก้า ราย
และสำหรับผู้ที่รักษาหายวันนี้เนี่ยนะคะยอดในช่องสีเขียวอยู่ที่ สามพันสามร้อยหก ราย
และตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่สิบสองศพนะคะ
สำหรับตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ยังรักษาอยู่
มีอยู่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะคะ
ช่องสีชมพูเนี่ยคือที่อาการหนักค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจมีอยู่หนึ่งร้อยสิบรายนะคะ
ดูตัวเลขผู้ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าหน่อย
ตัวเลขตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ถึง สิบ มกราคม หกสิบห้า
รวมก็คือ หนึ่งร้อยหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบหก โดสนะครับ
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสะสมรวมห้าสิบเอ็ด ล้านราย
เข็มที่สองสะสมรวม สี่สิบหก ล้านราย
และเข็มที่สามสะสมรวมแปดล้านรายนะครับ